แสดงความยินดีกับทีมวอเล็กบอลสาวไทยหลังจากที่ต้องลุ้นผลกันถึงประมาณสักตีสามเลยนะครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยเยอรมันก็ไม่ชนะสหรัฐก็ทำให้ทีมไทยที่ถึงแม้จะแพ้อิตาลีเนี่ยยังสามารถผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้นะครับ
เป็นรอบ แปด ทีมที่เป็นถือว่ารอบชิงนะครับเราเข้าครั้งแรกเลยนะครับ
ก่อนแข่งเงื่อนไขคือไทยต้องชนะเพื่อการันตีเข้ารอบ แปด ทีม
แต่ก็ต้านทานความแข็งแกร่งของอิตาลีไม่ไหวนะครับแพ้ไปสามเซตรวดเลยนะครับ

บุ๋มบิ๋มชัชชุอองโมกศรีครับก็ทำแต้มสูงสุดให้กับทีมไทยสิบคะแนน
ส่วนเปาโลอิโกนูครับซูเปอร์สตาร์ของอิตาลีนะครับ
ก็ทำไปถึง ยี่สิบสี่ แต้มจนนัดนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเราสู้ทุกลูกแล้วแหละครับ
แต่ว่าเธอตีหนักมากๆก็จบเกมครับไทยยังมีลุ้นในการเข้ารอบนะครับ
ก็ไปลุ้นให้เยอรมันเนี่ยแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกา ซึ่งปรากฏว่าอเมริกาก็ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมไปแล้วนะครับ
ก็ชนะเยอรมันตามคาดไป สามต่อหนึ่ง เซตนะครับ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สิบสาม สิบสาม ยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้า
ทีมไทยก็จบอันดับแปดครับมีสิบห้าแต้มผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับ
ส่วนอันดับเก้าโดมินิกัน สิบสี่ คะแนนและอันดับสิบเยอรมนีมี สิบสี่ คะแนนเช่นกันครับ
หลังเกมทางโค้ชด่วนยอมรับว่าอิตาลีชุดนี้แข็งแกร่งแล้วก็จัดชุดที่ดีที่สุดลงมา
ส่วนไทยก็ตีไม่ตายเลยครับทำให้เกมโต้กลับของอิตาลีเนี่ยสร้างปัญหา
ต้องนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปทั้งในเรื่องของร่างกายและก็ทักษะ
ส่วนการเข้าสู่รอบแปดทีมถือว่าเป็นโบนัสในเรื่องของการเล่น
เด็กๆจะได้เรียนรู้ประสบการณ์หลังจากนี้แล้วก็เดินทางกลับไทยก่อนนะครับ
เพื่อกลับมาฟื้นฟูร่างกายเนื่องจากสัปดาห์นี้นักกีฬาล้าพอสมควรครับ
ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ถือว่าเป็นโบนัสสำหรับทีมเรานะครับ ในเรื่องของการเล่นนะครับ
เพราะว่าในรอบต่อไปเนี่ยเราอาจจะต้องเจอกับทีมที่เรายังไม่เคยเจอ นะครับ
เด็กๆจะได้เรียนรู้ประสบการณ์แล้วก็ได้สัมผัสสัมผัสกับเกมนะครับ
ในระดับที่เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่นะครับ ผมว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเด็กครับ
ก็ต้องกลับไปเมืองไทยก่อน เพราะว่าไปฟื้นฟูสมรรถภาพนะครับ
เพราะว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรเด็กเราก็ล้าพอสมควรนะครับ
เราก็ต้องอาศัยเรื่องของการฟื้นฟูที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬา
กกทนะครับเป็นหลักเพื่อจะฟื้นฟูสภาพร่างกายนักกีฬาให้สมบูรณ์เพื่อจะมาแข่งในรอบต่อไปครับผม
รอบแปดทีมนะครับก็ยืนยันครับทั้งหมดที่เห็นบนหน้าจอนะครับ
สหรัฐอเมริกาบราซิลอิตาลีจีนญี่ปุ่นเซอร์เบียตุรเคียเจ้าภาพแล้วก็ทีมไทยนะครับ
ก็โปรแกรมในรอบก่อนรองชนะเลิศครับ
ตุรเคียเจอไทยสิบสามกรกฎาคมแล้วก็
แล้วก็อเมริกาพบกับเซอร์เบียวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมครับ
ควันหลงไทยอิตาลีเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ช็อตทาง
เปาล่าอีโกนดูครับตีบอลหนักหน่วงจริงนะครับ
จนทางสุพัตราไพโรธตัวรับอิสระล้มลงไป
โอ้ต้านความแรงไม่ไหวนะครับ ส่วนเปียนุชแป้นน้อยก็บอกว่า
ตาลีเนี่ยเกมรับดีแล้วก็ตั้งใจเล่นกับไทยมากๆนะครับ
โอ้ต้องต้องข้ามมาดูเลยครับตีหนักครับหนักมากๆนะครับ
แต่ละลูกนี่โอ้โห คือเราพยายามรับบอลแรกรับไม่อยู่ฮะนี่เต็มเต็มหน้าไปเลยครับ
บางลูกที่เราคิดว่าเราตีดีแล้วบล็อกเดียวแล้ว แต่เขาสู้
สู้มากสู้ก็คือแบบเกมรับเขาดีอะ
โซนบล็อกโซนรับอะไรอย่างเงี้ยคือวันนี้คือเขาตั้งใจเล่นกับเรามากๆอะ แรงไหมคะ
โค้ชจับมือออกจากนอกสนาม แรงขนาด แรงพี่ยุ้ยแรงมาก
มันแบบปวดท้ายทอยเลยค่ะ ไม่ปกติตีบอลอะมันจะตีลงมามุดลงมาข้างหน้าเราส่วนมาก
แต่อันนี้ด้วยความที่เขาสูงแล้วก็แบบ ตี ยาว เขายืด ตี ใช่ เขา ยืด ตีเขายืด ตี
ประเภทหญิงเดี่ยวรัชนกอินทนนท์มือแปดของโลกเจอกับเฉินยูเฟยมือสี่ของโลกจากจีน
ครั้งที่เจอกันก่อนหน้านี้น้องเมย์ชนะไปเพียงแค่สองครั้งนะครับ
แต่ว่าครั้งนี้รัชนกเอาชนะไปได้สองต่อหนึ่งเกมครับ
แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก คว้าแชมป์ไปครองและถือเป็นแชมป์แรกในรอบ สอง ปีครึ่งนะครับ
ส่วนประเภทคู่ผสมเดชาพลพัววรานุเคราะห์กับทรัพย์สิรีแต้รัตนชัยนะครับ
แพ้ให้กับคู่มือหนึ่งของโลกจากจีนไปนะครับ
เกมรวด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ได้เพียงรองแชมป์ครับ
มีการโพสต์คลิปเนี่ยครับคุณอายวัฒน์ศรีวัฒนประภาครับ
ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบในสนามซ้อม
ก็เดาะได้มากถึง ยี่สิบหก ครั้งนะครับ แล้วก็มีลีลาที่แสดงให้เห็นถึงความรักฟุตบอลมากๆ
แล้วก็ไม่ได้เก่งเพียงแค่การบริหารงานทีมเพียงอย่างเดียวครับ
มีแฟนบอลจำนวนมากเข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมความเก่งของเจ้าตัวในครั้งนี้ครับ